ในตีเนี่ยจริงเคยเป็นข่าวนะรอบก่อนก่อนปีใหม่เอา มีดดาบมายังไง
แล้วก็มาถือแบบมาอารวาสที่ชาวบ้านมาอารวาสในหมู่บ้าน
รอบนี้ค่ะตีก็มาอารวาสอีกค่ะ
พอไปที่โรงเรียนจะชวนเด็กเล่นด้วยเด็กไม่เล่นด้วยเนี่ย
อารวาสปลาข้าวของแล้วเขามีหนังสติ๊กยิงลูกหินไปโดนตรงเนี้ย
แม่ค้าตาเกือบบอดนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากเพราะมันเกิดในโรงเรียนนะคุณนะ
แล้วดูสิตอนที่เขาไปโวยวายไปอารวาสในโรงเรียน
นะคะ นู่นตีเตะอะไรอยู่กระเด็นเลยอะค่ะ
แล้วดูสิดูโวยวายอะไรอยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะ
อารวาสแบบนี้นะคุณแต่ว่าในรั้วตรงนี้มีเด็กนักเรียนด้วยนะ

ตัวน้อยตัวนิดก็มีนะฮะมีคลิปหนึ่งที่ถ่ายแล้วเห็นเด็กนักเรียนด้วยคุณ
ว่าเด็กยังนั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่ามีคุณครูคอยกันท่าไว้
นี่ไงนี่ไงเนี่ยครูตอนเด็กหนูลูกหนูขึ้นอาคารขึ้นอาคารเรียนไปเลยลูกอย่าอยู่ตรงนี้

ใช่กลัวไงว่าตียังจะเข้ามาทำร้าย
นี่คือที่โรงเรียนวัดสะพานนะคะอยู่ที่บ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
คุณครูเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตีเอาลูกแก้วมามาให้เด็กจะเล่นใช่ไหม
แต่เด็กเขาเตะฟุตบอลอยู่เขาก็ไม่ได้อยากเล่นลูกแก้วเขาก็ไม่เล่นด้วย

ทีนี้ครูก็เลยบอกอ้าวเด็กขึ้นขึ้นไปบนอาคารเรียนก่อนลูก
ตัวคือไม่พอใจไงไม่รู้จะระบายกับใคร
ระบายกับลูกหมาทุ่มลงพื้น

ทีนี้ก็ปั่นจักรยานหนีออกไป

ที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นะนะเขาอยู่หน้าวัดใช่ไหม

อย่ามาโวยวายตีไม่พอใจ
มายิงหนังสติ๊กเนี่ยนะยิงไปโดน

หนังสติ๊กเห็นไหมอันเบอร์เรอแบบนี้
แล้วเอาลูกหินมายิงอะ ใช่เออ แล้วไอ้ง่ามเขาเนี่ยทำเองมั้งน่ะ
ก็เนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความทางแม่ค้าเนี่ยนะคะให้สพบ้านนาดำเนินคดีทีนี้เมื่อวานค่ะ
ตำรวจก็ มา มารอบนี้ตำรวจเจอตีตีขี่จักรยานออกมาจากโรงเรียนพอดีเลย
นี่นี่จับกลุ่มตีได้แล้วนะคะ แล้วนอกจากจับตัวตีได้ยึดจักรยานได้เอาตรวจดูซิ
ตีมีอะไรบ้าง มีเหล้าขาวค่ะ อยู่ตะกร้าหน้ารถเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็มีหนังสติ๊กนะ
นี่เห็นไหมที่ตำรวจถือขวดเหล้าขาวอยู่พอขึ้นไปนอนท้ายรถกระบะตำรวจแล้วอะ
แล้วตำรวจเขาบอกว่าตีกินเหล้ามาใช่ไหม กินไปหลายอึกแล้วใช่ไหมเนี่ย ครับ
ไหนเป่าหน่อยสิ ตอนที่เป่าอะคุณผู้ชม วัดปริมาณแอลกอฮอล์ซึ่งตีก็เป่า
พอเป่ามาเสร็จแล้วตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเยอะมากเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นขับรถนะ อันนี้มันเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ไอ้ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดย้อนไปก่อนปีใหม่ค่ะสามสิบธันวาตีถือมีดไปไล่ฟันชาวบ้าน
อันนี้ภาพวันที่สามสิบธันวานะ จำได้ไหม โอ้โหเออเออจำได้ จำข่าวนี้ได้ฮะ
แล้วคุณตอนที่แบบถือมีดแกว่งไปเดี๋ยวคุณเห็นมีดคุณก็จะจำได้ว่าอ๋ออ๋อตีคนนี้นั่นแหละ
ตำรวจจับนี่นี่นี่นี่เห็นไหมมีดอันนี้ตำรวจจับมาแล้วรอบนึงนะแล้วรอบนี้มาก่อเหตุอีกค่ะ
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้นักข่าวลงไปไปเจอกับ ชาวบ้าน
ชาวบ้านก็คือนางติ๋วคุณป้าติ๋วเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าอ๋อตีนะเขาเคยทำงานอยู่ที่เกาหลี
พอกลับมาเนี่ยตีมันก็มีเงินจากการทำงานนั่นแหละแล้วก็ย้ายไปอยู่กับเมียที่ใต้โน่น
ทีนี้ไปซื้อที่ดินทำสวนผลไม้ คงจะมีปัญหาแหละโดนไล่ออกจากบ้าน
ทีนี้ตีก็สติแตกไงกินเหล้าทั้งวันเลยเมาหัวลาน้ำแล้วก็อารวาสด้วย
เนี่ยย่าตีนะเคยพาไปหาหมอแล้วว่าเอ๊ะตีมีอาการทางประสาทหรือ
เปล่าหมอให้ยามาก็ไม่ยอมกินยากินแต่เหล้าค่ะและที่ผ่านมาเนี่ย
พี่สาวอยู่ขอนแก่นเคยจ้างชาวบ้านนะเอาข้าวเอาน้ำมาให้ตีหน่อย
แต่ตีเนี่ยก็มาก่อเหตุแบบนี้โอ้โหตีสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านไปทั่ว

แล้วแกก็ไม่กินยา ครับ แล้วอาการก็กำเริบอีกแล้ว
พอมากินเหล้าก็ยิ่งไปกันใหญ่ อืม
พี่สาวแท้ก็อยู่ใช่จะเห็นเมื่อวานแจ้งไปแล้วทีนี้
ครับแกบอกว่าปล่อยไปเลยไม่ไม่ประกันแล้วครับ
เพราะแกช่วยมาเยอะแล้วทุกวันนี้แกก็ช่วยอยู่นะ ครับ
แกก็ให้เนี่ยซื้อกับข้าวไว้ให้ทุกวัน ไม่กินยาที่จะรักษาอาการ
ประสาทมันก็กำเริบแล้วยิ่งมากินเหล้าอีกโอ๊ย
มันก็คูณสองเลยค่ะคุณทีนี้ตอนนี้ตัวตีอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สพบ้านนาค่ะตำรวจก็ยังสอบอยู่นะคะ
แล้วตำรวจบอกด้วยว่าแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่ตีเอาลูกหินยิงหนังสติ๊กใส่จนเขาเกือบตาบอดเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเกิดอาการดีขึ้นจะให้จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวตีเนี่ยต้องโดนแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ครับ